โดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยทำการตลาดนั่นเองครับ
นางละลิดาจิวะนันทประวัตินะครับรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
มีร้านค้าระดับโอท็อปแล้วก็ร้านค้าชุมชนร่วมงานเกือบหนึ่งร้อยร้านค้าครับ
รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะครับในการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ
แบบมีส่วนร่วมโดยชายฝั่งของประเทศไทย
อย่างทะเลภาคตะวันออกก็เป็นพื้นที่ที่เป็นการนำร่องเขตเศรษฐกิจลงทุนพิเศษต่างนะครับ
สำหรับที่มรยองนั้นถือว่ามีศักยภาพสูงครับในการสร้างระบบเศรษฐกิจ
แล้วก็พัฒนาเมืองให้เป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์เศรษฐกิจพาณิชยกรรม
ผสมกับผสานเรื่องของที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่นะครับ
มีร้านค้าปลีกดั้งเดิมแล้วก็ค้าปลีกสมัยใหม่ผสมกันอยู่
ที่สำคัญก็ยังเป็นจังหวัดในการส่งเสริมการค้าแบบออนไลน์ด้วยนะครับ
ในภูมิภาคนี้ถือว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญ
เช่นกลุ่มโอท็อปกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มฮาลาแล้วก็กลุ่มบีสคลับด้วยนะครับ
ของกระทรวงพาณิชย์และก็กลุ่มผู้ประกอบการที่ผ่านการพัฒนา
จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย
ซึ่งก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศครับ
สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของไทย
แล้วก็เติบโตได้อย่างมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนต่อไป